เอาเนี่ยคุณผู้ชมภาพที่อยู่ด้านหลังของคุณสืบสกุล
นี่คือทนายความชื่อดังนะคะทนายมานพ
แล้วก็เป็นอดีตผู้สมัครสอสอที่ระยองด้วย
ปรากฏว่ากำลังนั่งทำงานอยู่ในปั๊มของตัวเองนะ

มาเอาปืนจ่อยิงจนเสียชีวิตเลยค่ะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
เห็นไหมคะตัวนายมานพคนตายนั่งอยู่ตรงนี้

อาจมากแล้วตัวพี่สาวของนายมานพก็อยู่ใกล้

คนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มามาหยุดที่หน้าโต๊ะทำงาน
ไม่พูดพร่ำทำเพลงยิงเลยค่ะ นายมานพเนี่ยคือลงไปกับพื้นนะแล้ว หลังจากนั้นมอเตอร์ไซคันนี้ขับออกไปเลยอะขี่ออกไปเลยอะ ครับนี่ส่วนตัวพี่สาวของนายมานพนะก็วิ่งมาดูนะฮะ ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันปตท.
ชอำนวยทรัพย์คอนกรีตอยู่ที่บ้านค่ายของระยองนะคะจับภาพได้เลย
คนที่ถูกยิงคือทนายมานพเสถียรเขตอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นทนายความชื่อดังเป็นอดีตผู้สมัครสอสอเขตสาม
พักไทยรักษาชาตินะคะแล้วก็เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนี้
คนร้ายเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จแล้วก็หลบหนีไปเลยค่ะ
นายมานพโดนยิงที่หน้าอกนัดหนึ่งล้มลงหน้าคว่ำไปกับพื้น
แล้วก็โดนยิงซ้ำแล้วตอนที่เขาก่อเหตุอะ
รู้สึกว่าเขาเลือดเย็นมากนะน้องสาวอยู่ตรงนั้น
น้องสาวของนายมานพเห็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าเลยค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสองทุ่มเมื่อวานนี้แล้วหลังจากเกิดเหตุนะ
ก็รีบนำตัวนายมานพส่งโรงพยาบาลบ้านค่าย
โดนยิงเข้าที่ใบหน้าใต้ตาขวานัดหนึ่ง
ที่หน้าอกสองนัดเสียชีวิตค่ะ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมรถมินิสีส้มคันนี้
คือรถของนายมานพที่ขับมามาจอดไว้แล้วก็มานั่งทำงาน

ตำรวจที่สพบ้านค่ายก็รวบรวมพยานหลักฐาน
เร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามตัวคนร้าย
เพราะว่ารู้ว่าคนร้ายออกไปใช้ถนนสายบ้านค่ายบ้านบึง

รู้ความเคลื่อนไหวของนายมานพเป็นอย่างดี
ประเด็นว่าที่มาสังหารเนี่ยเพราะอะไร
ตำรวจตั้งเอาไว้สามประเด็นคุณหนึ่ง

แล้วก็ยังมีประเด็นอื่นด้วยนะคะที่ยังไม่ได้ตัดทิ้ง
ทีนี้ทางพี่สาวของนายมานพคือนางสันสนีเจริญศึกษา

ตกอกตกใจว่าน้องชายมาถูกยิงนะฮะ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าน้องเป็นคนดีที่น้องเป็นทนาย

นี่มีคนมาติดต่อขอให้น้องช่วยเหลือตลอดเลยนะ
เวลามีปัญหาอะไรก็ไปปรึกษาทนายมานพสิ
ทนายมานพหรือว่าน้องชายเนี่ยก็ช่วยเหลือแบบเต็มที่เลย
ทีนี้เราก็เลยถามพี่สาวไงว่าเอ๊ะปมที่ตำรวจตั้งเอาไว้
เรื่องธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมันยังไง
คือพี่สาวบอกแบบนี้ค่ะธุรกิจรับเหมาแล้วก็ทำท่อระบายน้ำ

ไม่รู้แหละว่ามันจะเป็นประเด็นด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าตัวพี่สาวจริงก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับน้องชาย
แล้วศพน้องชายตอนนี้หาวิถีกระสุนอยู่ชนะสูตรอยู่นะคะ
เลยยังไม่ได้คิดเรื่องเกี่ยวกับการจัดการงานศพ
เดี๋ยวต้องการให้ตำรวจจับตัวมือยิงให้ได้ก่อนค่ะ
อันนั้นก็เรายังไม่ได้คิดแต่สิ่งที่เราต้องการก็คือต้องการหา ผู้บงการแล้วก็ผู้ที่มาสังหารน้อง ในครั้งนี้ค่ะ ครับอยากจะให้จับคนร้ายได้เร็วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ทางด้านภรรยาของนายมานพ

ตัวสามีไม่เคยบอกเลยนะ

มีแค่เรื่องที่ไปช่วยผู้สมัครตำแหน่งนายกอบตแห่งหนึ่ง

แต่ไปช่วยแล้วก็แพ้การเลือกตั้ง
แล้วล่าสุดก็มีการนำหลักฐานร้องเรื่องการซื้อเสียงของอีกฝ่าย

ที่ภรรยาสงสัยว่าจะเป็นประเด็นการที่สามีของเธอ
ถูกฆ่าหรือเปล่าคือสามีของเธอไปช่วยเขา
ช่วยเขาแล้วแพ้พอแพ้เสร็จก็ต้องหาหลักฐาน
เพื่อเอาไปสอบคนที่ได้ว่าซื้อเสียงหรือเปล่าไปหักล้างเขา
จนกระทั่งเนี่ยฝั่งนู้นน่าจะได้ใบแดง ได้ใบแดงไปเมื่อวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี่แหละ เอ๊ะ ค่ะ
มันจะเป็นประเด็นที่ทางสามีของเธอจะถูกแก้แค้นอะไรหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิอันนี้คือข้อมูลจากที่ภรรยาบอกนะคะ
แล้วถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ก็บอกด้วยนะว่าก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มายิงเนี่ยนะ
คือขี่รถวนอยู่หน้าปั๊มหลายรอบเลย ครับ
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุเสร็จแล้วก็ขี่เลี้ยวไปทางคลองชลประธาน
ตรงนั้นมันเป็นถนนมืดเพราะเหตุการณ์มันเกิดประมาณสองทุ่มใช่ไหมคะ
ไม่มีไฟด้วยถนนตรงนั้นแล้วก็หายเข้าไปในซอยเลย
ไม่รู้ว่าในซอยนั้นมันทะลุไปได้หลายเส้นทางไง
ต้องให้ตำรวจไปไล่ตรวจสอบดูแต่ว่าเบื้องต้นตำรวจเขาดูกล้องวงจรปิดคุณ
เมื่อกี้ตอนจังหวะยิงคือใช้มือซ้ายในการยิง

ใช่ดังนั้นกรอบมันจะแคบลงมาอีกนะ
เพราะว่าปกติคนทั่วไปถนัดขวาใช่ไหม

เดี๋ยวน่าจะเป็นหลักฐานในการตามตัวคนก่อเหตุได้นะคะ

เส้นทางหลบหนีไปถนนเรียบคลองประปา
ใช่ไหมจังหวะที่ยื่นมือซ้ายมายิงแบบนี้
เออนะครับเป็นเหตุใหญ่อีกเหตุหนึ่งนะฮะ